เช้าวันนี้ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามวรวิหาร
ก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะ
ไปร่วมตักบาทฟังเทศเนื่องในวันมาคบูชา
ส่วนช่วงเย็นวันนี้ค่ะก็จะมีการร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น
ฟังธรรมเทศนาเทศมหาชาติสิบสามกัน
นำสวดโดยสมเด็จพระมหามุณีวงศ์
ติดตามบรรยากาศจากคุณนันทพรธาวระ

รายงานสดจากวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามวรวิหารค่ะ
บรรยากาศเนื่องในวันมาคบูชาภายในวัดราชบพิษวันนี้นะคะ
ตลอดช่วงเช้ามืดค่ะก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนและประชาชน
ที่เดินทางมาทำบุญนะคะด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม
และสมถะและเรียบง่ายของสมเด็จพระมหามุณีวงศ์
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่พุทธศาสนิกชนนั้นจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เช้านี้ที่บริเวณตำหนักอรุณกุฏิพำนักของสมเด็จพระมหามุณีวงศ์
เจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามวรวิหาร
เต็มไปด้วยศิษยานุสิตและพุทธศาสนิกชนที่พร้อมใจกันนำอาหารคาวหวานและผลไม้มาถวายสมเด็จพระมหามุนีวงศ์
ว่าที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จนแน่นกุฏิ
ซึ่งเช้าวันนี้ทางวัดได้ขอความร่วมมือกับสื่อมวลชน
งดบันทึกภาพบริเวณบนกุฏิเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชนค่ะ
โดยพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาทำบุญวันนี้นะคะ
ต่างบอกว่าทุกครั้งที่มีโอกาสจะพาครอบครัวและลูกหลานมาทำบุญที่วัดราชบพิตร
เพราะมีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ที่มีพระจริยวัตรอันงดงาม
และจะนำคำสั่งสอนตลอดจนการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปยึดหลักดำเนินชีวิต
โดยเฉพาะเรื่องของความสมรรถะและความพอเพียงไปฟังเสียงค่ะ
ปกติจะมาที่วัดนี้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็มาได้หลายปีอยู่แล้วค่ะค่ะเขาก็จะมีสวดทั้งคืนนะคะ
ถ้ามีเวลาก็จะพาลูกมามาฟังเทศแล้วก็จะมาเวียนเทียน
ปลื้มเป็นส่วนตัวปกติก็ปลื้มท่านอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าท่านจะเป็นกันเองกับลูกศิษย์ทุกคนเลยค่ะ
ท่านก็มีความสมถะนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย
ไม่ เอ่อ ใช้แต่เรื่องของปัจจัยสี่จริง
แค่เห็นภาพก็น้ำตารื่นแล้วนะคะ
ก็ความเรียบง่ายแล้วก็มีความเมตตากับทุกคนที่ ที่ตั้งใจมากราบท่านนะคะ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามวรวิหารตลอดช่วงเช้า
งฆ์ตามปกติโดยหลังจากกิจกรรมทำบุญตักบาทในช่วงสายวันนี้
ก็จะมีการเทศนาภายในพระอุโบสถ ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้ได้มีการออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยแท้
จุดเด่นคือลายกระเบื้องเคลือบเบนจรงค์รูปเทพประนมมือภายในภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ
ตกแต่งศิลปะแบบโกธิกสไตล์ยุโรปตะวันตกมีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธานปางสมาธิ
ประดิษฐานบนชุกชีหินอ่อนจากประเทศอิตาลีและตรงฐานบัลลังก์ยังบรรจุพระบรมอัฐของพระมหากษัตริย์ไทยห้าพระองค์
และยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวงสถานที่บรรจุพระอัฐของพระบรมวงศานุวงศ์มากที่สุดในประเทศไทย
เพื่อทำการบูรณปฏิสังขรซึ่งนับเป็นโอกาสดีในวันมาคบูชา
ตรงกับวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
พุทธศานิกชนนั้นจะได้เข้าไปฟังธรรมในโบสถ์ค่ะ
สำหรับผู้ที่จะร่วมฟังธรรมเทศนาโดยสมเด็จพระมหามุณีวงศ์นะคะ
ท่านก็จะเน้นหลักธรรมคำสอนในเรื่องของการให้ทาน
การรักษาศีลสมาธิและปัญญาเป็นคติเตือนใจค่ะ
โดยพุทธศาสนิกชนนั้นสามารถร่วมฟังธรรมเทศนาได้ภายในโบสถ์

ส่วนกิจกรรมของการเวียนเทียนนะคะจะเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการทำบุญเนื่องในวันมาคบูชา
นันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดเบญจราชบพิตรค่ะ